ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรัก

วัยสิบสองปีเราน่าจะเปรียบเป็นดอกไม้ที่กำลังแย้มบาน
มองดูโลกอย่างสวยงาม แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมหรือโลกใบนี้ของเธอ
มีแต่ความยากจนความเจ็บป่วยและการต่อสู้เพื่อเลี้ยงชีพ
ครอบครัว ดอกไม้น้อยอย่างเธอจะรู้สึกอย่างไร
ไปชมเรื่องราวพร้อมๆกันครับ หนูมีน้องอยู่สองคนค่ะ คนแรกเป็
น้องชายชื่อน้องเบส เกิดมาไม่ค่อยแข็งแรง น้องเป็นเนื้องอกในหัวใจค่ะ
ส่วนน้องคนที่สองของหนูเป็นน้องสาวชื่อน้องน้อยหน่าค่ะ
น้องเกิดมาพิการเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ขั้นรุนแรงค่ะ
พ่อกับแม่ของหนูก็ไม่มีเงินพาน้องไปผ่าตัดค่ะ
หนูก็เลยไปช่วยพ่อทำงานเพื่อหา
เงินมาพาน้องไปผ่าตัดค่ะ หนูอยากให้
เบสกับน้องน้อยนามีร่างกายแข็งแรง
โตมาเขาจะได้มาเป็นเพื่อนเล่นกับหนูค่ะ
ครอบครัวหนูมีอยู่ห้าคน มีพ่อ
มีแม่ มีน้องชาย น้องสาว และ
ก็ตัวหนู ครอบครัว
หนูมันก็ลำบากค่ะไม่มีเงิน
หนูก็เลยคดข้าวใส่กะปิแล้วก็ใส่พริกผงแล้วก็ไข่
อยากกิน บางวันข้าวสารมันก็
หมดค่ะก็เลยต้องไปขอยืมข้างบ้านเขา
มาก่อน ครอบครัวลำบากไม่มีกับข้าวกินก็คือกิน
ข้าวคลุกกะปิกับพริกผง ลูก

มั้งเหรอ ครั้งสุด

กับไก่ก็เดือนที่แล้วค่ะ วันนั้นพ่อเขามีเงิน
เงินเขาออกเขาก็ไปซื้อหมูกับไก่

ค่ะ เดือนที่แล้วครับไปตัดกิ่งไม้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

เดียว ส่วนแม่ก็ไปช่วยพ่อทำงานไม่ได้ เพราะว่าต้องเลี้ยงน้องน้อยหนาค่ะ เวลาแฟนไปทำงานแล้วหนูไม่ได้ไปก็รู้สึกสงสารแฟนทำคนเดียวจากแต่ก่อนก็จะช่วยกันทำงานรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระให้แฟน พอเสาร์อาทิตย์หนูกับน้องเบสก็ขอ
พ่อช่วยทำงานด้วย ก็ไปช่วยหิ้วถังปูนส่งให้เขาค่ะ หนูไปช่วยพ่อหิ้วถังปูนตั้งแต่ป ห้า ค่ะ เวลาไหนเขาหยุดเสาร์อาทิตย์ผมไปทำงานเขาก็จะขอไปช่วยพ่อ เพื่อที่จะหาเงินมาดูน้องไปช่วยหิ้วปูนมั่งผสมปูนหิ้วทรายใส่กระบะกับน้องเบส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
เลยมาสองเดือนถ้าอีกสี่เดือนน้องน้อยหน่าอายุขวบหนึ่งยังไม่ได้ผ่าตัดเพดานก็จะมีผล น้องจะเป็นเด็กพิการที่พูดไม่ชัด หมอก็เลยต้องใส่เพดานเทียมให้ก่อนเพื่อที่จะให้น้องกินได้ปกติ น้องเบส เกิดมาไม่ค่อยแข็งแรง น้องเป็นเนื้องอกในหัวใจค่ะ ทุกวันนี้ผมก็เป็น
นี่กู้เงินไปรักษาน้องเบสก็ประมาณหกหมื่น
ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าปีแล้วจนน้องเบสได้หกขวบ
เงินที่กู้มาก็ยังไม่มีไปใช้เข้า
ได้แต่ผ่อนดอกเดือนละพันสอง
ลำพังดอกก็ยังไม่มีจะส่ง
ถ้าเกิดไม่มีงานผมก็จะพาลูกไปงมหอย
ก็ได้มาทีละสองโลสามโลก็มาแบ่งกินมั่งขายมั่งครับ
เวลาไม่มีงานก่อสร้างพ่อเขาก็ชวนไปงมหอย
น้องเบสก็ตามไปงมด้วยค่ะ
เวลาพ่อไปที่เขื่อนหนูไปงมหอยแล้วก็มาขายครับ
ถ้าหนูมีเงินเยอะหนูก็อยากจะไปรักษาน้องน้อยนา
ให้น้องหายจากโรคปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือไปกว่านั้นหนูก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
และวันนี้ครับเขาจะมาขอสู้เพื่อน้องของเขา
ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องไนท์จากจังหวัดกาญจนบุรี ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เห็นบอกว่าน้องไนท์อะต้องเอาชามเหรอซ่อนไว้ในเสื้อเหรอลูก ทำไมต้องเอาชามซ่อนไว้ในเสื้อซ่อนเพื่ออะไรลูก ค่ะ
กลัวแม่จะว่าค่ะว่าไปขอข้าวคนอื่นเขาค่ะ
หนูก็บอกลูกว่าไม่อยากให้ไปรบกวนทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ให้คนอื่นเขากลัวจะเดือดร้อนเข้า
แบบไม่มีก็อดเอาอย่างนี้นะจ๊ะ